วันนี้ถือว่าเป็นวันครบรอบหนึ่งปีการให้ความช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตหมูป่าที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงนะคะ
และบันเทิงไทยรัฐเองก็ขอเกาะกระแสนี้นะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอไปว่า
ล่าสุดค่ะได้เจอหมอภาคหนึ่งในฮีโร่ถ้ำหลวง
เลยขอสอบถามหน่อยว่าหมอภาคเนี่ยจะมีเข้าไปแจมในหนังด้วยหรือไม่
หรือจะมีใครมาแสดงเป็นหมอภาคหรือเปล่าไปติดตามกันค่ะ
นี่มันมีภาพยนตร์เกี่ยวกับเรื่องหมูป่าหมอภาคนี่ต้องไปทำอะไรตรงนั้นบ้างไหมคะ
ไม่เกี่ยวข้องครับในส่วนของบริษัทภาพยนตร์ที่เขาเขาเขาไม่ได้มาติดต่อผ่าน
คือรู้สึก ผมผู้ว่าหรือว่าผบ.หน่วยซิลอะไรจะจะจะไม่ได้ เกี่ยวข้องตรงนี้นะครับ
ครับ หรือว่าจะมีเราเป็นบทบาทในนั้นเราก็ไม่ทราบ
ไม่ทราบเลยครับอันนี้ไม่ทราบจริง
ที่ติดอยู่ภายในถ้ำหลวงนำเสนอออกมาในรูปแบบไหนแต่เชื่อเหลือเกินว่าเป็นที่น่าจับตาของคนทั่วโลก
เพราะถ้ายังจำกันได้ย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ย บอกเลยว่าการให้ความช่วยเหลือเนี่ย ค่ะ
มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในประเทศไทย แต่จากทั่วทุกมุมโลกอะค่ะคุณผู้ชมเขาพ่ ยายามส่งการช่วยเหลือมาให้คนไทยนะคะถูกต้อง ใช
ทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยน้ำใจมันมีจริงแล้วมันมีอยู่จากทั่วทุกมุมโลกเลย
นี่แหละได้เห็นความสามัคคีของคนทั้งโลกเลยนะคะก็ รอดูกันต่อไปแล้วกันเนาะ ค่ะ